มากันที่ข่าวแรกวันนี้เป็นเรื่องที่น่าตกอกตกใจอยู่เหมือนกัน
เป็นกระแสข่าวมาบอกว่าบ้านหนึ่งเนี่ยเป็นครอบครัว
คุณชายชาตยดมคุณวิกกี้สุนิสาเจ็ดใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าบ้านนี้ดูต่อหน้าคนอื่นเนี่ยรักใคร่กันดี
ฉากหน้าบ้านคือความสุขแฮปปี้ฉากหลังบ้านคือค่ายมวยดีนี่เอง
เขาบอกว่าเป็นกระแสข่าวมาเลยนะคะว่านางเอกวอแหวนอักษรย่อวอแหวน
โดนซ้อมอย่างกับกระสอบทรายอยู่ที่บ้านนี่แหละ
แต่ว่ามันมีประเด็นมาบอกว่านางเอกวอถูกสามีตัวประกอบซ้อมหนัก
เบื้องหน้าเป็นครอบครัวอบอุ่นหวานฉ่ำเบื้องหลังนางเอกคนนี้มีหน้าที่เป็นแค่กระสอบทราย
โอ้โห ก็แรงอยู่เหมือนกันนะฮะปรากฏว่าหวยไปออกอยู่ตรงนี้นะฮะ แรง
คู่ของคุณชายแล้วก็คุณวิกกี้งานนี้คุณชายชาตโยโดมรีบออกโรงมาชี้แจงแบบทันควัน
จะว่ายังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังคุณชายกันเลยค่ะ
ตกใจตกใจมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยในชีวิตนี้ที่ไทยจะแบบทำร้ายเขาแม้แต่นิดเดียว
เพราะคือไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเป็นสามีภรรยาหรืออะไรกันด้วยซ้ำ
คือในในความเชื่อของชายที่คุณพ่อแม่เลี้ยงมาก็คือไม่ไม่ไม่มีทางที่จะทำร้ายผู้หญิงอยู่แล้ว
ไทยเองไทยไม่ซีเรียสเพราะว่าไทยรู้ว่ามันไม่จริง
แต่ว่าถ้าคือชายจะซีเรียสกับ กับประเด็นพวกนี้นะในในฐานะที่ว่า ชายเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
ถ้าใครผู้ชายไปรังแก่ผู้หญิงอันนี้ชายซีเรียส
แต่ว่าถ้าเขาคิดว่าเป็นแผนไม่เป็นไรคือมันไม่ใช่อยู่แล้ว
ไม่ต้องห่วงไม่ใช่แน่นอนกี้ปลอดภัยดี
คือความหวานตอนนี้เนี่ยบีบเอาเค้นให้ลูกคนเดียวเลย
ยังหันมามองกันอยู่เลยว่าแบบนี่เราเรามีโอกาสได้แบบสวีทกันบ้างไหม
ก็แบบก็ไม่มีนะแต่เราก็อยู่ด้วยกันตลอดมันก็มีความสุขแล้ว
ข่าวเลือดดิฉันว่ามันผิดตั้งแต่ใช้คำว่าเป็นดาราตัวประกอบแล้วล่ะ
คุณชายนี่ดาราฝีมือโอ้โหอันดับต้นของวงการของเราเหมือนกันนะคะ
และที่แน่นอนอย่างที่คุณชายยืนยันการันตีเลยว่า
ผมเป็นผู้ชายไม่แม้แต่จะคิดทำร้ายผู้หญิงอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นคุณภรรยาเนี่ยยกเอาไว้เลยจ้ะ
ขึ้นหิ้งไว้เลยนะคะ นะคะคุณ ขึ้นหิ้งเอาไว้เลย